กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตนะครับเทปพิเศษในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
อกอิ่มใจกันไปแล้วช่วงนี้ผมมีความสนุกและลุ้นกันทุกวินาทีกับเกมการแข่งขัน
โดยเฉพาะเกมที่ต้องอาศัยทักษะความสามารถและความสามัคคีของคนในครอบครัว
และที่พลาดไม่ได้เลยนะครับกับช่วงใหม่ของรายการที่จะมาแจกแจกแจกแล้วก็แจกโบนัสให้กับทุกครอบครัว
นั่นก็คือช่วงกุญแจต่อชีวิต
เพียงแค่ไขให้ถูกตู้และทันในเวลาที่เรากำหนดก็รับเพิ่มกันไปเลยกับโบนัสต่อชีวิต
แล้วจะรออะไรล่ะครับไปสนุกพร้อมกันเลยครับ เตรียมตัวมาดีไหมครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์จ้ะ
โอ้ ยายเตรียมมาร้อยเปอร์เซ็นต์
ตาอย่ายอมแพ้ยายนะยายตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยตากี่เปอร์เซ็นต์ละจ๊ะ

ดสิบ อะคนหลังถ้าว่าชนะเมียได้เรื่องมันเราต้องให้เมียชนะ

นี่
เข้าไป อะไร
เขาเรียกที่รักจับมือกันเป็นเพื่อนไปได้ต้องทำยังไงที่รักอะ

หนูว่าทำอะไรดี นั่งเฉยๆดีกว่าค่ะ

เดี๋ยวยายจะเต้นให้ดูก็ได้
ลองดูแม่ ลองเลย

คือบรรจุมันเทศเนี่ย
ใส่ถุงแปดถุง ถุงละห้ากิโล
ภายในเวลาสามนาทีครับ
ย่าตี

แล้ว
น้ำและเนื้อมะพร้าวใส่แก้วจำนวนสิบสองแก้วภายในเวลา สามนาทีครับ
เก็บไข่ไก่เรียงใส่แผงให้ได้หกแผงหนึ่งร้อยแปดสิบฟองภายในเวลา สามนาทีครับ
ครอบครัวปุรินะครับมีโอกาสได้เลือกกุญแจต่อชีวิตสองดอกด้วยกัน
น้องเอ๋ยและครูกวางถ้าพร้อมแล้วไขครับ
หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
เพราะฉะนั้นในตู้นี้ก็คือ ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัม
ข้าวสารต่อแค่เนี้ยถึงร้อยโลเหรอ น่ารักจ้ะ

แต่เวลาได้จริงเนี่ยเขาให้ไปเลย
กิโลแหมว่าข้าวสารก็เนี้ยร้อยกิโล
ทีมงาน จัดเตือนและร้อยกิโลจะได้แบก

เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับสนุกเล่นลุ้นไปกับผมไหมครับ
แต่ละบ้านเนี่ยโหทุ่มกันสุดตัวจริงนะฮะ
และนี่แหละคือสิ่งที่สำคัญเพราะจะผ่านพ้นวิกฤตต่างไปได้
ทุกคนในครอบครัวก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันแบบนี้นะครับ
ความประทับใจของเรายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมครับ
ยังจำครอบครัวของลุงชายจากจังหวัดประทุมธานีได้ไหมครับ
ที่ผมสัญญาว่าจะให้ทีมงานเนี่ยพาทุกคนไปทานหมูกระทะ
จริงอาหารที่ปลื้มอยากกินมากเลยแล้วไม่เคยได้กินมีไหมลูก?

เดี๋ยววันนี้เลิกรายการถ้าไม่รีบกลับนะ
เดี๋ยวถ้านั่นเดี๋ยวพี่ให้ทีมงานพาไปกิน ได้ไหมเอาไหม

สักครั้งหนึ่งเนาะแม่เนาะให้ลูกได้กินนะครับ
แล้ววันนี้ครับหิวกันเลยล่ะสิ
แล้ววันนี้นะครับผมมีภาพความสุขของการทานหมูกระทะครั้งแรก
ในชีวิตของครอบครัวลุงชายมาฝากกันด้วย
ชมภาพของความสุขของครอบครัวนี้พร้อมกันเลยครับคุณผู้ชม

ปูสดมากค่ะ อร่อยมากเลย เนื้อหวานจ๋อยเลยค่ะ

ครูสดมากค่ะอร่อยมากเลย
ค่ะ
ป้าขอขอบคุณ มากค่ะที่ทางรายการให้มา

ค่ะ แล้วก็ป้าก็มีความสุขมากค่ะ
ครอบครัวก็
สุขมีความสุขดีค่ะ

เห็นรอยยิ้มเห็นความสุขของทุกคนในครอบครัวแล้ว

ผมต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
ที่อยู่เคียงข้างกันมาโดยตลอดไม่ทอดทิ้งกันเลย
และวันพรุ่งนี้ครับห้ามพลาดนะ
เพราะว่าผมยังมีเรื่องราวความประทับใจ
ความสู้ชีวิตรวมถึงความน่ารักสนุกสนาน
ของครอบครัวที่จะมายืนอยู่บนเวทีแห่งนี้

ให้ได้ยิ้มกันไม่หุบเลยทีเดียวเชียวแหละ
บอกได้คำเดียวว่าห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะครับ

ขออำนาจคุณพระช่วยปกปักรักษาทุกครอบครัว
ขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงคุณพ่อคุณแม่

มีความสุขตลอดปีและตลอดไปครับ
อยู่เป็นร่มโพร่มใสของลูกและหลานนะครับ
พรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับในเกมต่อชีวิต
วันนี้ผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ผมจะพาคุณผู้ชมครับไปชมความน่ารักของคู่ชีวิต
ที่ไม่ว่าจะยากดีมีจน
ก็ยังจับมือยิ้มสู้ฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน

แล้วเขาทำให้กินแกงส้มวันนั้นอร่อยไหมป้า

โอ้โหลุงหมดเลยเนี่ยลุงเสียกำลังใจเลยป้า

ไม่รู้ว่าวันไหนเราจะตายจากกันจะไป

เหมือนเดิม หอมเลยเขาบอกให้หอมเลย อ๋อ ตาหูไม่ค่อยดี